คุณผู้ชมค่ะยังจำได้ไหมพี่มืดไข่มุกมือกลองแล้วก็อดีตนักร้องวงพลอย
กับเพลงดังที่มีชื่อว่าสมองคนจนคือก่อนหน้านี้
เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเราได้นำเสนอนะคะว่า
ก็ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็มีการอัปเดตอาการนะคะว่าพี่มืดเนี่ยป่วยหนัก มีหลายโรครุมเร้าทั้งมะเร็งเอยความดันเอยเบาหวานเอยรวมไปถึงเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ยังเป็นอัมพาตครึ่งซีกกับคุณผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยไม่สามารถพูดได้นะคะซึ่งพี่มืดเองเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาวเปิดห้องเช่าเอืม ค่ะโอ้โฮ คือ การหนัก ป็นร้านขายของ

ก็ไม่ฟังผมพูดก็ก็ไม่เชื่อเพราะว่าพี่มืดตอนนี้ทานอะไรไม่ได้เลย แล้วคือได้น้ำเกลือหมอก็ต้องการที่จะเจาะ
แล้วก็แห่สายยางไปเนี้ยตรงตรงจมูกเพื่อให้อาหาร เขาก็ไม่ยอม
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้พี่มือสามารถมีอายุอยู่กับลูกอยู่กับภรรยาได้นาน
เขาบอกขอเถอะ เขาไม่รู้กลัวอะไรของเขาผมไม่ทราบ ทำไมล่ะครับ
พ้นตอนนั้นไปอีกประมาณสักสองสามวันเนี่ยแกซุดลงเลย

ยังไงก็ต้องส่งกำลังใจครับผม
ถ้าพี่มืดดูอยู่นะคะพี่มืดอย่าดื้อเลยนะคะ
แล้วก็เราส่งกำลังใจให้นะคะพี่
เออนะคะกำลังใจดีจากบันเทิงไทยรัฐก็แล้วกัน